คุณเอกชุมพรคัดช็อตเด็ดๆมาฝากกันค่ะ เข้มข้นทุกคู่เลยนะ
ครับสำหรับศึกยอดมวยไทยรัฐวันนี้ครับแต่ว่าคู่ที่ดุเดือดที่สุดของรายการจะเป็นคู่ไหนผมประมวลไฮไลท์มาให้ติดตามกันครับ คู่ที่มันที่สุดของศึกยอดมวยไทยรัฐวันนี้คู่แรกของการถ่ายทอดสดเลยนะครับ มุมแดงพยัคฆ์ศูนย์กีฬาบ่อพลับ
น้ำเงินเพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้ว

มุมแดงเนี่ยเมื่อสามเดือนที่แล้วเคยแพ้มานะครับ

กำความแค้นรอไว้นานเพื่อวันนี้โดยเฉพาะ

เจ็บไม่เจ็บถ้าเจ็บรีบเอาคืน
วงในจับจับแล้วโดนศอกครับ

โดนศอกแต่ว่ายังไม่มีแผลแตกทั้งคู่เลยครับ
ตีวงในครับพยายามบิดเหลี่ยมหนี

เพชรหัวหินโดนเสียบเข่าซ้ายแทงขวาคืน

ต่อยกับชนิดที่ว่ามันลืมตายไปเลยนะครับ

บิดมาเสียบดิเสียบดิเสียบได้ไม่ได้

อ่าสุดท้ายท้ายสุดครับ
พอต่อยไปต่อยมายืดเยอะไปยืดเยอะมา